สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
เอาละครับ เราเข้าสู่การประกวดกันดีกว่านะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญสาวงามท่านแรก คุณแครอทครับ
แครอทครับ และนี่คือภาพถ่ายที่ดีที่สุดของคุณครับ

อันนี้คือดีสุดแล้วจริงๆเหรอ มันดูจืดอะ อืมเดี๋ยว
ขอถามนิดนึง โจทย์เขาบอกว่าต้องมีมงกุฎด้วยใช่ไหมมงกุฎ
ไปไหนอะ รูปมงกุฎไม่ได้เลือ
มาค่ะ อ้าวในตามโจทย์เราบอกว่า prop เนี่ยนั่นก็คือการที่เราจะต้องมีมงกุฎ แล้วก็ส
ที่แครอทโดนทำร้ายมากที่สุด
นั่นก็คือเรื่องของการแต่งหน้า สิบห้า นาทีทำให้
เธอจืดได้มากเลยทีเดียว มันดูแล้วมัน
ดูซีดเซียว มันเป็นโพสต์ที่เชยที่สุดต้องขอบอกโพสต์นี้เป็น

สที่เชยที่สุด ไหนมึงพูดเหตุผลที่เลือกรูปนี้มาสิ มันเห็นชัดนะคะครึ่งตัว
คือพยายามจะโชว์อะไรเสื้อผ้าที่อยู่ข้างหลังก็คือมันเป็นชุดที่เว้าหลัง ค่ะ นี่คือเลือกเองด้วยตัวเอง
เพื่อนคือคนที่แต่งหน้าให้ด้วยใช่ไ

สายตาแล้วก็รอยยิ้ม

แต่เพียงแต่ว่ารู้สึกว่า
โกรธเรื่องที่ไม่ไม่เลือก prop

อันนี้รู้สึกว่าฟังไม่ดีพอ
ไม่มีความตั้งใจในเรื่องการฟังและรับโจทย์

เอาละครับขอบคุณมากครับ

และนี่คือภาพถ่ายที่ดีที่สุด
สององศานะ มันจะทำให้เธอเนี่ยดูมีเอวที่เล็ก แล้วก็คอดลงได้ แล้วเนี่ย

มันไม่ได้อยู่ในโพส อืมแต่จริงๆหน้าสวยนะ แต่แววตาจิกเดียว

สาวงามท่านที่สามคุณแยมเชิญครับ
และนี่คือภาพที่ดีที่สุดของแยมครับ

มงกุฎไปไหนครับ
รูปที่มีมงกุฎไม่สวยเท่ารูปนี้ค่ะ

แม้กระทั่งนะเธออยู่อย่างนี้นะมีมงกุฎวางเฉยๆก็ได้
หรือถือเอาไว้ตรงสะโพกยังได้เลย

เธอจะสมบูรณ์แบบที่สุด

เรา ตั้งใจ
ในการแต่งหน้าให้เพื่อน สิบห้า นาที

เราลืมอันนั้น คนที่สี่ครับอ้อนแอน
และนี่คือภาพถ่ายที่ดีที่สุดของออนแอน
ครับ อืม อืม ชอบชอบชอบ สัญญาว่าไงครับ
ไม่ต้องโพสต์อะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องพย

ไม่ได้ปลาบปลื้มอะไรนัก

ฟ็อกเฉยๆก็ได้ครับพี่ มาครับ เหรอ
คือจริงๆนะถ้าจะให้มันดูโก้แล้วก็เท่เลยนะ
เธอพาดไหล่ไปข้างนึงแล้วไม่ใส่ใจอะไรเลย

นิ่งอย่างนั้นจบเลย

และเวลาเรา จะมองในภาพนี้เราก็เห็นแต่หน้าหมาตัวนั้นเท่านั้นนะครับ

เพราะว่าพยายามจะมองหน้าเธอมองอะไร
ตามันก็มาอยู่ที่อีตัวนั้นอยู่ดี

แต่คือเขาคอมเมนต์แล้วก็แนะนำว่า
ถ้าถ่ายกับ prop เยอะแบบเนี้ย
ไม่ควรจะทำเอ่อควรจะทำยังไง ไม่ควรจะทำแบบไหน
หนูเชื่อว่าใน สิบสี่ คนไม่มีใครแบบโดนว่าเราไม่น้อยอะ

ฝนครับและนี่คือภาพที่ดีที่สุดของคุณครับ
หน้าเป็นอะไรหน้าเป็นหน้าเป็นอีกคนนึงเป็น
เป็นโกรธเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
คิดอะไรอยู่คะตอนที่ถ่ายรูปนี้?
ตอนนี้กำลังหามุมอยู่
จริงๆชอบมุมหน้าด้านนี้ของตัวเองด้านขวาค่ะ

หน้ามันไม่ได้มีความสุขที่แบบ
นึกออกไหมมึงทำหน้าแบบ

และสาวงามท่านต่อไปครับหมายเลขเจ็ดปอปลาครับ
ไม่มีสีหน้าไม่มี feeling อะ เออ
เหมือนแบบหน้างงง
เหมือนไม่รู้จะทำหน้ายังไงดีอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนยิ้มสวยนะ ยิ้มหวานมาก
เสียดายที่ไม่ยิ้ม อะ อ๋อ เออทำไม ไม่ยิ้มกันเนอะไม่เข้าใจอะ อืม
เวลาที่เรามีภารกิจให้ถ่ายรูปถ่ายแบบ
ก็เพื่อความเป็นนางงามนะคะ
ไม่ใช่ว่าถ่ายแบบมาเพื่อที่เราจะเป็นนางแบบหรืออะไรก็ตาม
เพราะว่าการที่เราเป็นนางงามเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องถ่ายภาพ
ตั้งแต่ภาพโปรไฟล์เริ่มต้นเลย
มันเป็นการสื่อสารทางหนึ่งเพื่อให้คนทั้งโลกเห็นเรา
เพราะฉะนั้นเราเราต้องถ่ายรูปสวย
ใครที่บอกว่าหนูถ่ายรูปไม่ขึ้น ต้องถ่ายรูปขึ้นด้วยประการทั้งปวง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามต้องถ่ายรูปให้สวยให้ได้ค่ะ ค่ะ หมายเลขเจ็ดน้องปอ ปลาครับ
ทำไมว่าปาเป็นคนยิ้มสวยแล้วทำไมถ่ายถ่ายรูปออกมาแล้วไม่ยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าจะเป็นเหตุผลเหมือนเพื่อนๆทุกคนนะคะ
เพราะคิดว่า พอมองว่าเป็นการถ่ายแบบแล้วทุกคนจะไม่ค่อยยิ้ม
เพราะว่าจากการที่คนอื่นถ่ายปาก็ยืนดูก็ไม่ค่อยเห็นมีคนยิ้มอะค่ะ
จากคนที่เขาหน้าหวานๆเขาก็ไปยืนทำหน้าเหมือนแบบ
นิ่งๆหน้าแบบโพสโพสอะไรอย่างเงี้ยกันก็
ปาก็คิดว่า ไม่เอาดีกว่าเราเป็นคนที่มั่นใจว่า
หน้าเราไม่ยิ้มสวยกับหน้าที่ยิ้มด้วย
น้องโบนัสครับ สวัสดีค่ะ นางงามนางงามเลยล่ะค่ะ น้องโบนัสเนี่ย
คือจริงๆอะอยากจะเอาฟันเขาออก แล้วทำไม นะ
มันเกี่ยวอะไรกับถ่ายรูปกับมงกุฎจะมาเอาฟันเขา
หนูเห็นฟันก่อนเลยคุณแม่ ดูคือฟันเนี่ยมันใหญ่ไปนะ มันใหญ่ไปนะ
นี่ถ้าเราไปทานข้าวตอนคืนนะแล้วนัดพี่เนยไว้

แล้วโบนัสอยู่ไหนคะยิ้มหน่อยลูก
คือเห็นเลยว่านั่งโต๊ะไหนอะ คือ
เราเราค่อยไปวิจารณ์เขาในภารกิจอื่นๆ
เขาอะมีความเป็นนางงามตลอดเวลา
ซึ่งเราเรียกว่ามากไปด้วยซ้ำ

โอเคอะแต่เชย
โอเค แต่เชยขอบคุณมากครับ

เชิญหมายเลขเก้าครับน้องน่ารักครับ
น่ารักครับและนี่คือรูปที่ดีที่สุดของคุณครับ
มาแนวเจ็บตูดปวดสะโพกกันไปหมด เนี่ย

ประคองก้นอยู่นะ
ยิ้มแห้งอะเหมือนแบบไม่ fresh ไม่สดใส
มันแบบเหมือนตาไม่มีประกาย

ขอบคุณมากครับ หมายเลขเก้าน่ารักครับ

แล้วพอ พี่ๆเขาคอมเมนต์ก็คือว่า

มันบิดเห็นส่วนโค้งใช่ไหมหนูก็ต้องยอมรับอะเพราะพี่พวกพี่พี่เขามีประสบการณ์กว่าหนูใช่ไหมคะคือสิ่งที่หนูคิดไว้มันไม่ใช่เลยหนูคิดว่ามันดี
แต่ว่ามันกลับกลายเป็นไม่ดี
ไอ้ที่หนูบิดตัวก็ไม่ดี
ยิ้มก็ดูเหนื่อยรูปมันเลยดูเหนื่อยไปหมด

อะแล้วก็ยิ่งแบบมุมมุมด้านข้างอะ

เราชอบตรงส่วนที่เขาเนี่ย
ใช้สรีระได้อย่างแบบว่า
ถูกต้องมากนั่นก็คือ
เมื่อรู้ตัวว่าคอยาว

อย่างนี้คอสวยไหมอะ

สวย ดู เป็นมืออาชีพสวยเ ลย
ใช่ใช่ไหมสวย เลย ใช่เชิดนิด นึงน่าแปลกใจ

วงี้เลยอืม โอ เคเห็น ในรูปเธอแล้วอยากทำตาม

นะเสียดายอย่างเดียวอะมงกุฎผิดโจทย์
เอาละครับ ขอบคุณมากครับน้องบอหลีหมายเลขสิบครับ
หมายเลข สิบเอ็ด อ๋อมแอม

ใช่ เก่งนะ
ต้องขอบอกว่ามือที่หล่อนกลับมาเนี่ย
เลวมากเลยอะ อืม กลับไม่ทัน กลับไม่ทัน
เธอต้องแบบโพสต์เอาไว้เลยอะจำไว้เลยนะเธอโพสต์นิ้วไว้เลย
เธอสะบัดยังไงเนี่ยนะให้มันนิ้วของเธอได้ยังอยู่
ในลักษณะของการโพสต์เข้าใจคำนี้ไหม
ไม่ใช่เนี่ยสะบัดไปมือแปรเลยเธอดูในรูปสิ
มือแปออกมาอย่างเงี้ยไม่ได้
ต้องอยู่กับท่านั้นอยู่ตลอดเวลาเลยก็จะก็จะโอเคเลย
ถ้ามือโอเคนะ ภาพนี้จะอินเตอร์มากเลยอะ
คือดูแบบดูเหมือนสาวจีนที่แบบ
ไฮโซไฮโซอะไรเงี้ยเชิดเชิดยิงยิง
มาต่อกันที่เลข สิบสอง ครับ น้องพลอยเชิญครับ
พลอยครับ และนี่คือรูปที่ดีที่สุดของคุณครับ
วิธีการบิดตัว มันทำให้เห็นช่วงบนเนี่ยใหญ่มากกว่าสะโพกมากๆเลยทีเดียวอะ
ดูไม่ คือเหมือนหญิงสาวสูงอายุไปนิดนึงอะค่ะ
แต่นางดูสูงอายุจริงนะรุ่นนี้
ใช่ก็เลยรู้สึกเสียดายไปนิดนึง
โอเคครับ ขอบคุณครับ หมายเลข สิบสอง ครับ
ต่อกันที่หมายเลข สิบสาม น้องออยเชิญบนเวทีครับ

ขึ้นเลยเนี่ยตัวจริงอยู่ข้างหน้าสวยสดใส
ดูในรูปแล้วไม่ดีสักอย่างเลยตั้งแต่มือทุกสิ่ง
มันเป็นการถ่ายรูปเหมือนมีกังวลที่สุดเลยอะ

เป็นนางงามที่โดนบังคับมาประกวดแล้วได้ตำแหน่ง

ขอบคุณ มากเลย นะครับ หมายเลข สิบสาม ครับ นิด นึงนิด นึงได้ไหมเอา
ละครับและสาวงามท่านสุดท้ายของเรานะครับ
หมายเลข สิบสี่ น้องเจลลี่ เชิญบนเวทีครับ
เจลลี่ครับและนี่คือรูปที่ดีที่สุดของคุณครับ
สายตาพี่มองไปที่มงกุฎ

นึกว่าน่ารักดีค่ะ เหมือนกับว่าน้องเขา
ดูเหมือนกับว่าเจลลี่พยายามโพสให้มันเหมาะกับชุดด้วย ค่ะ
แล้วก็ด้วยการทำงานของเจลลี่แล้วเนี่ย

เขาจะมีคำถามร้อยแปดมาก
Brief อะไรเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ถามอยู่คนเดียวถามถามถามถามถาม
นั่นหมายความว่าถ้าเขาไม่เข้าใจเขาต้องฟังเพื่อให้เข้าใจ
แต่กลับบ้านไปแล้วต้องไปถามคนอื่นไม่
เจลลี่จะเป็นคนที่ฟังไม่เข้าใจถาม
แล้วจากรูปเนี่ยทำให้เห็นว่าเขาอ่านโจทย์

แต่แค่รู้สึกถ้าเกิดเอียงหน้ามาอีกหน่อย

ให้มัน เห็นทาง หน้านิดนึงใช่ ไหมคะ?สอง ข้างเออ

พยายามอย่าใช้โปรไฟล์ในการถ่ายรูปเด็ดขาดเลยนะ
ด้านข้างเธอเนี่ยไม่คมชัดนะ

เธอมันแบบมันไม่คมออกมา

คือไม่ควรจะด้านข้างใช่ไหม คะ เออ

หมายเลขสิบสี่ครับยินดีด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ สิบสี่ สาวงามผ่านไปแล้วนะครับ
ตอนนี้เราคงต้องเปิดโอกาสให้คณะกรรมการของเราทั้ง สี่ ท่านได้คุยกันก่อนว่า
ใครจะเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้
และใครที่จะได้คะแนนน้อยที่สุดครับ
ระหว่างที่คณะกรรมการของเรานี่กำลังพิจารณาตัดสินสำหรับภารกิจในครั้งแรกของ สิบสี่ สาวงามของเรา
ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญ สิบสี่ สาวงาม พักผ่อนทางด้านนอกก่อนครับ

ในทุกการแข่งขันผู้ชนะจะมีได้แค่เพียงคนเดียวเท่านั้น
ที่พวกเราทุกคนตัดสินเนี่ยเราตัดสินจากภาพที่เราเห็น นะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับตัวตนที่มายืนอยู่ตรงนี้เลย
ที่ได้เนี่ยเพราะโพสต์ทุกอย่างคือดีหมด
และสำหรับสาวงามที่ได้คะแนนสูงสุด สำหรับภารกิจนี้ ได้แก่หมายเลข
เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สาม นาที

ส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุดมาที่อีเมล
โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุดจำนวน ยี่สิบ คลิป
และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้